เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับเด็กชายอีกคนหนึ่งที่กำแพงเพชร
ก็คือกรณีของน้องธันวา
เด็กชายอายุแปดขวบที่หายตัวไปตั้งแต่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะจากการค้นหาตลอดระยะเวลา
น้องก็ได้เจอกับร่างของน้องแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่คลองชลประทานห่างจากจุดที่ น้องหายไปถึง ยี่สิบแปด กิโลเมตรค่ะ คุณป้า
คุณป้าน้องธันวาค่ะพอเห็นร่างนี่ยืนยันเลยบอก
ใช่ใช่แล้วน้องธันวานะคะ

ซุดตัวแล้วร้องไห้เสียใจนะคะ
น้องธันวาเนี่ยหายตัวไปจากบ้านเมื่อห้าพฤศจิกายน
รถจักรยานของน้องจอดเอาไว้ที่ริมคลองชลประธานท่อทองแดง
อยู่ท้ายซอยบ้านกู้ภัยก็ลงน้ำค้นหาแต่ก็ไม่เจอ
เนี่ยค่ะจนกระทั่งตอนสายเนี่ยก็เจอร่างของน้องนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยไปเจอนะคะ
ห่างจากจุดที่น้องตกน้ำไกลประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรเศษค่ะ
สภาพตอนที่ชาวบ้านไปเจอคือคว่ำหน้าอยู่ในน้ำก็เห็นเสื้อยืดนะคะ
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงก็เป็นของน้องที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
ซึ่งเขาบอกว่าหลุดไปจากตัวแล้ว
ผู้พบศพคือนายภัยศรีเนี่ยเล่าบอกว่าเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนติดคลองชลประทาน
แล้วเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติบริเวณประตูน้ำ

แต่พอเพ่งมองไปเนี่ยอ้าวนี่ศพเด็กนี่ก็เลยไปแจ้งตำรวจค่ะ
เนี่ยค่ะคือตอนที่ไปเจอคุณประมวลศรีนะคะ
ซึ่งเป็นป้าของน้องธันวาบอกก่อนที่จะเจอร่างน้องเนี่ยที่บ้านก็ทำพิธีกรรมหลายอย่างเลย
อยากจะเจอน้องให้เร็วที่สุด
แล้วคนในบ้านเนี่ยได้กลิ่นโครนนะ
พอทำพิธีได้กลิ่นโครนกลิ่นทูบชัดมาก
จนวันนี้ได้รับแจ้งว่าเจอร่างของน้อง
แต่ก็ไม่นึกว่าน้องธันวาจะลอยมาไกลขนาดนี้
คุณป้าเชื่อว่าน้องไม่ได้ลงไปเล่นน้ำจนเสียชีวิต
เพราะว่าน้องกลัวน้ำนะคะ
แต่ว่าอาจจะพลาดตกน้ำเพราะมือไปละมือเปื้อนโครน

น่าจะเป็นแบบนี้คุณป้าสันนิษฐานแบบนั้นนะคะ

หลังจากทราบข่าวก็ไปพบคุณพ่อของน้องด้วย
คุณพ่อเนี่ยคือคือทุกคนก็คงจะจำได้นะคะ
ตลอดระยะเวลาที่หาน้องเนี่ยคือพ่อไปตลอด

ไปตามหาน้องไปตะโกนเรียกชื่อน้องตลอดเวลาเลย
หลายคนที่เห็นภาพนี้แล้วก็สะเทือนใจนะคะ
สงสารคุณพ่อมากคุณพ่อบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยค้นหาตลอดสี่วันที่ผ่านมา
จากนี้ก็ขอให้ลูกไปดีพ่อเนี่ยจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องธันวาค่ะ
ขอให้ท่านหมาไปที
พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้ลูกแล้วนอกจากน้ำตากับกำลังใจแค่นั้นเอง
พ่อพูดใจแค่นี้นะลูก
พ่อรักธันวานะ
พ่อได้มาเคยไปกับพ่อทุกเช้าทุกเย็น
ปั่นจักรยานคู่กันแต่ตอนนี้ไม่มีฉันมา
พ่อก็ไม่รู้จะปั่นคู่กับใครแล้ว
นี่แหละค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อด้วยนะคะ
ตลอดระยะเวลา สี่ วันของการค้นหาคุณพ่อก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำทุกวิถีทางจริงๆ เพื่อที่จะให้เจอน้องธันวานะคะ
ดูแลพ่อให้ใกล้ชิดนะครับญาติที่อยู่นะฮะผมเป็นห่วงจริงสภาพจิตใจของคุณพ่อเนี่ย